มีแต่เรื่องหนักเหลือเกินคุณผู้ชม
ไปดูเหตุการณ์ที่มีผู้ชายคนหนึ่งเขาคุ้มครั่งนะฮะ

พอกู้ภัยมาถึงผู้ชายคนนี้จะไปทำร้ายกู้ภัย

แต่เขาต้องทำเพื่อความปลอดภัยของทุกคน
ไปดูคลิปภาพเหตุการณ์ครับ ใจเย็นพี่

นี่กู้ภัยประมาณห้าหกคนได้เลยนะคะเนี่ย อยู่ซื่อ
อยู่เฉยสุดท้ายคนที่โดนล็อกบอกว่าขอบคุณที่จับนะฮะ
ถ้าเกิดคุณผู้ชมได้ดูแล้วคงจะมีแวบหนึ่งคิดว่าเอ๊ะทำเกินกว่าเหตุหรือเปล่า
มันคือหน้าที่กู้ภัยหรือเปล่าต้องไปทำกับเขาแบบนั้น
แต่ฟังก่อนนะฮะจะอธิบายให้ฟังแบบนี้
คลิปนี้คนที่โพสต์คือกู้ภัยที่อุดรธานี
เขาโพสต์แบบนี้ว่ารักษาความไม่ประมาทเสมอชีวิต
มันเป็นเหตุการณ์ที่ผู้ชายคนนี้เขาอารวาสนะคุณผู้ชม
ก่อนที่จะเห็นภาพนี้อารวาสก่อน
ทุบรถนะทุบรถของชาวบ้านอยู่ที่ข้างโรงเรียนหมาแข้ง
เนื่องจากว่าผู้ชายคนนี้เหมือนจะเข้าไปทำร้ายร่างกายเจ้าที่
เห็นว่าก่อนโดนชาร์จเนี่ยเขาเดินปรีเข้าไปที่ผู้ชายคนเสื้อชุดขาว
ซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่เขาบอกว่าเพื่อเป็นการป้องกันตัว

ก็เลยต้องชาร์จเพื่อเป็นการสงบสติอารมณ์ผู้ชายคนนี้
ปกติแล้วเราจะไม่ทำเพราะไม่ใช่หน้าที่แต่จำเป็นเพื่อป้องกันตัวเอง
เขาบอกว่าอยากให้ทุกคนนึกถึงใจของประชาชนที่
ได้รับผลกระทบจากผู้ชายคนนี้นะครับ

การมีเจ้าหน้าที่ไปปรากฏตัวดีกว่าไม่มีใครไปเลย
และปล่อยให้ประชาชนหวาดระแวงจนบานปลาย
หรือปล่อยให้ชายคนนี้ทำอะไรอันตรายอันตรายต่อไป
ทางเราเพียงแต่จะไปไกลเกลี่ยให้เขาใจเย็นลง
แต่ชายคนนี้เลือกจะเดินปรีเข้าไป
เหมือนจะทำร้ายเจ้าหน้าที่น้องในคลิปชุดขาวเนี่ย
สุดท้ายทั้งทุกคนที่ไปเนี่ยนะสี่ห้าคนเนี่ย
ต้องจำเป็นในการระงับเหตุก่อนจะบานปลาย

คนที่ไปก็ต้องเข้าไปล็อกตัวชาร์จเอาเข่ากดแบบนี้
สุดท้ายพอเหตุการณ์มันผ่านพ้นไป

กู้ภัยเข้าไปอธิบายเขาฟังว่าพวกเราไม่ได้จะทำร้ายนะ
แต่อยากให้สงบสติอารมณ์เท่านั้น
ส่วนในโซเชียลเองมันมีสองฝ่ายคุณผู้ชมมีทั้งชื่นชม

มีไหวพลิบดีเข้าไปชาร์จตัวก่อนจะเกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิดต่างนานา
แต่บางส่วนก็มองว่ามันไม่ใช่หน้าที่กู้ภัยหรือเปล่า
เอาเข่ากดเขาลุมเขาสี่ห้าคนเกินกว่าเหตุหรือเปล่า
อันนี้แล้วแต่คุณผู้ชมจะคิดแล้วกัน
มันเป็นมุมมองทั้งสองฝ่ายที่แล้วแต่คุณผู้ชมจะมอง
แต่ว่ากู้ภัยอธิบายไว้ว่าเขาจำเป็นต้องทำเพื่อป้องกันตัวเขาเองเหมือนกัน
ก็ต้องลองพิจารณากันดูนะคะ
ถ้าเกิดในแง่ตอนนั้นมันเกิดจะมีเหตุอันตรายบานปลายเกิดขึ้นจริงเนี่ย

ใครอยู่ตรงนั้นช่วยได้ก็ช่วย นะคะถูกต้อง นะครับ